คุณผู้ชมโบราณบ้านเราเนี่ยเคยมีคำกล่าวที่บอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดารไพร่ใช่ไหมคะ

ทีนี้หลายคนเขาก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะต้องมีกระเพาะสองกระเพาะ
กินข้าวอิ่มแล้วล่ะแต่ต้องมีของหวานตบท้ายสิ
ของข้าวกับของหวานจะมาปนกันกินพร้อมกันไม่ได้

ได้ เป็นการรวบรัดในช่วงเรียกว่าโลกปัจจุบันที่เหมือนกับว่า จริงอะ

พาไปดูเมนูนี้เลยค่ะเป็นของขาวกับของหวานรวมอยู่ด้วยกันเลย

นี่คือหน้าตาของคุกกี้เบอร์เกอร์ที่เอมมาดาวตัน
หญิงสาวชาวอังกฤษจากเมืองบรอมสโกรฟเทศมณฑลวูสเตอร์เชอร์
ทางฝั่งมิดแลนด์ทางตะวันตกของอังกฤษวูสเตอร์เชียร์นะคะ
กำลังรับประทานอย่างตั้งอกตั้งใจเลย
เป็นภารกิจของเธอที่จะต้องพิชิตของหวานสุดคลื่นไส้เขาว่าอย่างนั้น
คือมันรวมน่ะรวมได้แต่มันอร่อยหรือเปล่านะมัน
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอสามารถจัดการคุกกี้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ได้สำเร็จภายในเวลาเพียงแค่
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเก้านาทีสองวิเท่านั้น
เป็นชัยชนะครั้งแรกสำหรับภารกิจนี้เลยนะคะ
หลังจากที่เข้าร่วมการแข่งขันนักกินมากว่า สอง ปี
เพราะเป็นเบอร์เกอร์ที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคุณผู้ชมฟังดี

และยังมีมันฝรั่งทอดเคลือบช็อกโกแลต
ผสมกันจนกลายเป็นเมนูสุดพิษดาร
อยากฟังแคลอรี่ไหมคะ คราวที่แล้วเราเราเราเรานำเสนอเบริโต้ห้าพัน ใช่ไหมคุณ อยากใช่
นี่ ห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด แคลอรี่

ม่าบอกเลยว่านี่คือเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยกินมา
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเอมม่าเป็นที่รู้จักในนามของผู้ที่สามารถพิชิตภารกิจ
คราวนี้เธอก็สามารถพิชิตเบอร์เกอร์คุกกี้
คือมันไม่น่าเข้ากันเลยจริงนะเบคอนชีสมัชเมโลเมอแรงช็อกโกแลตคุกกี้

แต่ถ้าแยกชิ้นเนี่ยคือมันอร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง
คือของอร่อยทุกอย่างมารวมกันก็เชื่อว่าก็น่าจะอร่อย
คือหลายคนมีคติว่ากินเข้าไปทุกอย่างก็รวมกันอยู่ใน